คุณผู้ชมครับรู้จักท่านนี้ไหมฮะ
วนีเหล่าฮาเกียรติ
ผมยอมรับตอนแรกผมไม่รู้จักหรอก
แต่ว่ารู้จักท่านจากข่าวนี้แหละนะครับ
เพราะว่าท่านเป็นนางสาวสยามคนที่สองนะฮะ

ท่านเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ยี่ห้อแอสตราเซเนกาสวยไหมครับ

แล้วดูฮะคือแม้ท่านจะอายุเยอะแล้วร้อยปีอะ อืม
ปีแต่ว่าโอ้โหคือความสวยเนี่ยยังอยู่ให้เราเห็นและคาดเดาได้

นี่ไงเปิดหน้าแล้วเขาโครงความสวยยังแบบยังปรากฏอยู่เลยอะ
นี่เนี่ยผู้หญิงเขาดูขาดนะ
เพจดาราภาพยนตร์รู้จักไหมดาราภาพยนตร์รู้จักไหม

ท่านเป็นนางสาวสยามคนที่สองของประเทศไทยในวัยหนึ่งร้อย

คุณวนีเนี่ยแม้ท่านจะอายุร้อยปีแล้วก็ตามแต่สุขภาพยังดีแข็งแรง
คือความสวยเนี่ยยังอยู่ในตัวท่านท่านมารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แบบไม่มีปัญหาอะไรเลย
สำหรับคุณวนีนะครับชื่อเดิมคือเอเวอรีเลาหะเกียรตินะครับ
ท่านเป็นนางสาวสยามปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
คุณวนีเป็นบุตรสาวคนเดียวของร้อยตำรวจเอกบุญจินเลาหเกียรติ
กับคุณละม่อมจันทรเวคินคือทั้งฝ่ายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับ
เป็นข้าราชการปุ้ยปุ้ยดูตอนท่านสาวๆสิ โอ้โหสวยจริง สวยเนาะ
คือสวยแบบออริจินัลเมื่อก่อนนี้ไม่ต้องพูดเลยเรื่องของการศัลยกรรมอะไรนะ

ครับคือคุณย่าของท่านเนี่ยเป็นลูกครึ่งเปรานากันจากสิงคโปร์

ขณะที่อายุได้หนึ่งเดือนนะครับท่านถือศีลล้างบาปโง่โล่เง็กล้วนนะครับ
คุณย่าจึงเลือกชื่อให้ว่าเอเวอลีนเหล่าฮาเกียรติตามชื่อนักบุญเอเวอลีนนะครับ
แล้วก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดกระทั่งมาเปลี่ยนในช่วงที่ท่านประกวดนางสาวพระนครก่อนนะ
ประกวดนางสาวพระนครเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และปีเดียวกันนั้นเองนะครับ
ก็มีการประกวดนางสาวสยามอันเป็นหนึ่งของการฉลองรัฐธรรมนุนของรัฐบาล
ท่านในอำเภอจงรักขยันขยอท่านบอกคุณวนีไปประกวดหน่อยไปประกวดหน่อย
ท่านไปประกวดอย่างไม่เต็มใจฮะนะครับโดยท่านเนี่ยผ่านการคัดเลือกจากจังหวัดพระนคร
ให้เป็นนางสาวพระนครโดยวันแรกของการประกวดนะครับ
คือเป็นตัวแทนของพระนครไปประกวดนางสาวสยามซึ่งเธอก็ได้รับตำแหน่งนางสาวสยามคนที่สองในที่สุด
หลังจากรับตำแหน่งนางสาวสยามนะครับคุณวนีได้เข้าพิธีสมรสกับนายแพทย์มานิตสมประสงค์นะครับ
คุณหมอจากโรงพยาบาลศิริราชขณะนั้นคุณวนีอายุได้ยี่สิบปีนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยมีบุตรธิดารวมกันสามคนได้แก่ จันทิมาวิจิตรวัฒการ อันนพพรสมประสงค์ดนัยศักดิ์สมประสงค์
คุณอรสมสุทธิสาครท่านนี้เป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
บรรยายรายละเอียดของการคัดเลือกนางสาวสยามสมัยนั้นอันนี้น่าสนใจน่าสนใจเลยผมอ่านดูแล้ว
เกณฑ์การประกวดจะเป็นเหมือนในปัจจุบันไหมลองฟังดู
กรรมการจะพิจารณาจากรูปร่าง ผิว เล็บ ฟัน ค่ะ
แล้วเขาแต่งตัวเรียบร้อยแบบนี้แล้วหุ่นขอโทษนะหุ่นของผู้หญิงเป็นยังไง
เขาจะไปเปิดดูน่องที่หลังเวทีครับ
อ๋อเหรอ น้องไลน์ไหมอย่างนี้หรอ อ๋อเหรอฮะ
กรรมการไปดูน่องคือไม่ให้สาธารณชนเดินเห็นไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำเดินกันแบบ
ไทยไง สงวนตัวอย่างนี้นะฮะถูกต้อง
แม้นางงามจะใส่ชุดไทยห่มสบายเฉียงนุ่งผ้าสิ้นยาวถึงข้อเท้านะฮะ
แต่กรรมการก็สำรวจละเอียดเพื่อเฟ้นคนที่งามจริง
หน้าตาไม่มีการแต่งเสริมเติมแต่งให้มากนัก
แล้วก็มั่นใจว่าจะเป็นงามแท้อย่างธรรมชาตินะครับ
คุณวนีเองก็เคยเล่าประสบการณ์การประกวดนะครับ
บอกว่าตอนเข้าประกวดเนี่ยเตรียมตัวเตรียมตัวล่วงหน้าไม่นานนะ

แล้วก็เวลานั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการบำรุงร่างกายเนี่ย

สวยจริงแต่ว่าตอนปัจจุบันยุคสมัยเปลี่ยนไปนะ

แล้วก็ยังมาฉีดแอสต้าเซเนกาได้ ใช่